ตำรวจภูทรภาคเจ็ดแถลงความคืบหน้าคดีที่นายแมนไปกับพวกไปยิงฝาแฝดพี่น้อง
จนเสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่งนะครับในซอยสอภูนทรัพย์ที่ศาลายาจังหวัดนครปฐม
คืนวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสักประมาณตีหนึ่งนี่นะฮะนายแมนคนก่อเหตุเนี่ยได้ตัวไปแล้ว
เมื่อวานฝากขังไปแล้วนะฮะ เขาคาดกันว่านายแมนเนี่ยรับงานจากในชวนเพื่อนสนิทของสองฝาแฝดมาหรือเปล่า
เพราะในชวนอาจจะเข้าใจผิดว่าสองฝาแฝดไปบอกเมียเขาว่าเขามีผู้หญิงคนอื่น
ล่าสุดนะครับที่ตำรวจแถลงวันนี้นะครับพลตำรวจโทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด บอกว่าตำรวจเนี่ยจับนายแมนมือยิงได้แล้วก็ฝากขังเมื่อวานนี้
ตอนนี้ไปยึดของกลางเพิ่มอีกก็คือรถกระบะฟอร์จูเนอร์สีขาว
คันที่ขับไปก่อเหตุในคืนวันนั้นไปยึดได้ในพื้นที่นครปฐมนี่แหละ
เอามาตรวจสอบเลขทะเบียนพบว่าเป็นการสวมทะเบียนรถอีกคัน
ซึ่งรถอีกคันก็เป็นทะเบียนของนายแมนนั่นแหละ
ของกลางในรถนะครับเจอพวกปืนพกเก้ามมนะ
มีปืนพกขนาดกึ่งอัตโนมัติจุดสี่ห้ามีพวกกระสงกระสุนอะไรพวกนี้ด้วย
และกางเกงขายาวสีดำปักลายเสือหนึ่งตัว ที่นายแมนสวมใส่ในวันก่อเหตุ
นี่นะฮะ จากการตรวจรถได้เนี่ยตำรวจบอกว่าไปตรวจ ดี เอ็น เอ ในรถนะครับ
ทำให้ทราบว่ามีคนอีกสามคนที่อยู่ในรถเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
เท่ากับว่าไปสี่คนนะมีอีกสามคนอยู่ในรถกำลังติดตามตัวอยู่
แล้วก็ขอสารอนุมัติหมายจับทีนี้เมื่อวานหลายคนติดใจว่า
เอ๊ะท่าทางของนายแมนตั้งแต่วันแรกที่จับตัวได้
กับเมื่อวานพาไปฝากขังดูสีหน้าดูโอ้โห ไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
ค่ะ ถ้ามีภาพวันนั้นขอดูหน่อยนะ
อันนี้วันที่ไปฝากขังเมื่อวานใช่ไหม ค่ะ
นี่แล้วก็วันก่อนที่คุมตัวได้ที่ใส่เสื้อสีเหลือง
คือตำรวจบอกว่าผลการตรวจไม่ใช่ตำรวจบอกข่าวเมื่อวานนี้บอกว่า

ผลการตรวจสารเสพติดในร่างกายเนี่ยไม่พบว่าเสพยาเสพติด
ใช่ทนายความของเขาว่าพูดแล้วก็คนใกล้ชิดของเขาว่าพูดหมดเลยว่าเนี่ย

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดบอกว่า
ผลการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของนายแมนยังไม่มีผลยืนยันออกมานะฮะ

ตอนนี้กำลังรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่ว่านายแมนไม่ได้เสพยาเสพติดไม่รู้ใครพูด
นงทนายหรืออะไรใครพูดเนี่ยตำรวจบอกว่ายังไม่มีผลยืนยันออกมา
ผมสั่งการแล้วฮะได้ตรวจสอบให้ตรวจสอบทั้งตรวจปัสสาวะแล้วก็สารยาเสพติดในเลือดนะฮะ
ได้สั่งการตอนนี้เราส่งต่อศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะ
แต่ได้เร่งรัดการตรวจสอบแล้วเราเราผมได้สั่งการตั้งแต่วันแรกกับเรื่องนี้ครับ
ยังฮะยังไม่ยืนยันเพราะว่าเพราะว่าการเสพยาหรืออะไรต่างเนี่ยมันมันมีห่วงเวลาอยู่นะครับ
เราต้องส่งศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจเพื่อความชัดเจน
ตำรวจเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยขออนุมัติศาลออกหมายจับได้อีกหนึ่งคนนะฮะเป็นหนึ่งในสามนะครับ
ถ้ารวมทั้งทั้งรถก็นายแมนด้วยก็เป็นหนึ่งในสี่ นายธนวัฒน์สอนสตินะฮะ
ยังไม่ได้ถูกออกหมายจับในวันนี้นะครับเนื่องจากยังไม่พบหลักฐานในคดีนี้ที่เชื่อมโยงไปถึง
อีกคนนึงชื่อทัศนพงศ์ตำรวจบอกว่ากำลังตามตัวอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
เนื่องจากอาจจะถูกกันไว้เป็นพยาน เอ๊ะนี่ยังไม่มีชื่อของในชวนนะ ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรยังไงนะครับ อืม อืม
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับท่านผู้ชมครับ ไปสืบหาตำแหน่งที่นั่งของแต่ละคนในวันเกิดเหตุที่นั่งรถไปในวันนั้นคนขับคือทัศนพงศ์นะฮะ ซึ่งตำรวจจะกันตัวไว้เป็นพยาน
คนนั่งข้างคนขับคือในนิกชื่อจริงคือธนวัฒน์สอนสติ ซึ่งเพิ่งออกหมายจับเมื่อช่วงบ่าย เบาะด้านหลังฝั่งซ้ายคือในเอ็มอรวรรณเขียวหวาน เบาะด้านหลังขวาหลังคนขับ อันนี้นายแมนนั่ง นายแมนพานุพงศ์สัพพนานะฮะซึ่งได้ตัวไปแล้วนะครับ ค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย ไปที่บ้านของนายเอ็ม ได้เจอพ่อของเขา

กับภูมิกับ อะไรประมาณอย่างนี้แต่เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วใช่ไหม

วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของแคทนะฮะ
ภรรยาของชวน ที่ ถูกกล่าวหาพาดพิงว่าเป็นคนให้นายแมนเนี่ยไปยิงสองฝาแฝด
เพราะเข้าใจผิดว่าไปบอกแคทว่าชวนเขามีผู้หญิงคนใหม่
บ้านอยู่ที่สมุทรสาครนะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ได้เจอกับคนในหมู่บ้านนะเขาบอกปกติเขาก็ไม่ค่อยได้คุยกับทางบ้านนี้เท่าไหร่นะฮะ

แต่เห็นแต่ข้างบ้านเขาเวลาเขามาเล่นด้วยเขาก็บอกว่าเขาได้ลูกเขยรวย
ได้ลูกเขยรวยแบบเปิดโชว์ลุมมือสองรถ
เห็นแต่เขาพูดกันอย่างนั้นไงก็เลยบอกว่า
แล้วมีพักล่าสุดก็บอกว่าทำอะไรน่ะเปิดเว็บพนันนี่แหละ
แล้วก็ลูกเขยเขาเป็นคนเปิดไง
แล้วมาพักหลังก็บอกว่าจะไปซื้อบ้านเดียว
ไปน่าจะประมาณสองเดือนนิดๆนี่แหละค่ะ
แต่เมื่อวานที่เราได้คุยด้วยทางคุณแคทภรรยาของคุณชวน
ก็ยืนยันว่าสามีไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
ใช่ไหมฮะเพราะวันนั้นไปต่างจังหวัด

ข้อมูลในรถก็ออกมาก็ไม่มีคนชื่อชวนนะฮะ
ก็ไม่มีอะไรโพสต์เพิ่มเติมนะฮะแต่มีโพสต์ที่โพสต์เอาไว้ล่าสุดก็หายไปอยู่
กัน สองสามโพสต์ด้วยกันนี่ฮะที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้นี่นะครับ คุณวิรยุทธ์ ผู้สื่อข่าวของเราแจ้งว่า
ในฝั่งของชวนเนี่ย
ตอนนี้ติดต่อบอกจะขอเข้าไปพบตำรวจ

ว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
พร้อมกับบอกว่ามีหลักฐานยืนยันได้ว่าวันเกิดเหตุ
เขาไปเที่ยวอยู่กาญจนบุรีนี่ฮะ
แต่ตำรวจบอกว่าก็เดี๋ยวรอฟังหลักฐานข้อมูลกันก่อน
เอาให้เจอตัวก่อนยังไงก็ให้มาพบเจ้าหน้าที่ก่อนก็แล้วกัน
มาพบตำรวจก่อนเลยก็ดีเพราะว่าตอนนี้โอ้โหในชวนถูกจับตาว่าเกี่ยวหรือเปล่าเนี่ย
เพราะในรถไม่มีชื่อเขานี่ใช่ไหม
แต่ว่ามีหรือไม่มีแล้วมันเกี่ยวไม่เกี่ยวก็ต้องให้ตำรวจเขาดูอีกที นะ